นี้แกก็เลยมาดูเห็นว่ามีแตก ที่แตกนี่คือแตกเยอะไหมคะ แตกทั้งหมด ออกเลยครับ ออกเลย
ออกลงอย่างเงี้ย ออกเลยร้อยเวรมาถ่ายรูปไว้ไหมเหรอ
ตรวจพบนะครับทาง ญาติของผู้เสียหายนะครับเอ่อเป็นยายของเจ้าของศพ
ทางเจ้าวาดนะครับได้ไปบอกนะครับว่าศพ เบ้านะครับเบ้าที่เก็บศพเนี่ยนะครับถูก ทำลายออกมานะครับ
แล้วก็ให้ทางญาติเนี่ยมาปิด
ปรากฏว่าเมื่อวานนะครับทางญาติของของศพนะครับ ก็เอามาปิดนะ
แต่ปรากฏว่าได้เห็นนะครับว่ากระโหลกของศพนะครับถูกเจาะไป
ซึ่งทาง ภาษาทางอีสานก็เรียกว่าเจาะตรง ปั้นเหน่งไป
ตอนนี้ก็ได้มาตรวจที่เกิดเหตุ
แล้วก็เก็บวัตถุพยานหลักฐานได้บางส่วน
ก็คิดว่า น่าจะได้ตัวนะครับน่าจะทราบตัวคนร้ายในเร็วๆนี้นะครับ
ต้องเปิด เบ้าออกมาเพื่อตรวจสอบอีกครั้งนะครับ เอ่อ
การเปิดเบ้าที่จะตรวจสอบเนี่ยนะครับก็คงผมคงขออนุญาตนิดนึงนะ
ถ้ามีวัตถุพยานที่สามารถยืนยันการกระทำผิดได้แล้ว
นะครับก็คงไม่กราบขอความกรุณาญาตินะครับที่ที่จะต้องมาเปิดอีก
จิตใจนะครับของญาติผู้เสียชีวิตนะครับแต่ถ้าจำเป็นนะครับ
ก็คงจะต้องไปนะครับขอทางญาติพี่น้องนะครับ